จะฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
ร้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ร้านปลาร้าไฮโซกาลสิน

วาสันวาซีก็ต้องมาดูหน่อยค่ะว่าถ้าใครอยากจะได้ทานอะไรแซ่บไม่ต้องออกจากบ้าน
ที่นี่แหละค่ะเขาจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะกับน้ำปลาร้าที่จะมาเพิ่มความอร่อยให้กับทุกเมนูโปรดของคุณค่ะ
น้ำปลาร้าไฮโซกาลสินอร่อยครบในขวดเดียวพร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้ทุกครัวเรือนแล้วนะคะ
เขาบอกมาอีกนะว่าสั่งเลยตอนนี้สต๊อกพร้อมพร้อมส่งทั้งขายปลีกและขายส่งทั่วประเทศเลยนะคะ
สนใจก็สั่งซื้อได้ในช่องทางที่เราขึ้นให้เลยพร้อมแล้วถ่ายรูปกันนะคะ

ส่วนใครที่จดไม่ทันหรือว่าอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะสั่งทานนะคุณผู้ชมเข้าไปที่ไทยรัฐทีวีที่เพจนะคะ
ครับยังไงซะเราเนี่ยพร้อมจะช่วยรีวิวโปรโมทสินค้าของท่านกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
ผมบอกแบบนี้เราโปรโมทให้ฟรีนะทุกร้านที่มาออกกับเราเนี่ยเราไม่ได้ไปเก็บสตุ้งสตางค์อะไรทั้งนั้น
ใครไปเก็บสตังค์กับคุณบอกเลยนั่นคือมิจฉาชี
ถูกต้องนะคะเราโปรโมทให้ฟรีเลยนะคะรวมไปถึง